ด้วยความเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
ทีชีจะรับเล่นละครนะคุณ

ว่าจะเล่นเรื่องอะไรแต่กระแสที่ว่าเนี่ยแรงกว่า
คืออะไรรู้ไหมพระเอกคนไหนที่จะได้มาประกบกับคุณอ้ำพัชราภา
ที่แรกมีกระแสแรงมาว่าน่าจะเป็นพระเอกหน้าใหม่ของวิกหมอชิดหรือเปล่า
แต่เคาะไปเคาะมาเขาบอกเออหวยน่าจะไปออกที่สนยุควะ
แต่ส่วนยุคเนี่ยอยู่คนละช่องกันกับคุณอ้ำแล้วจะข้ามมาเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหแฟนคลับเนี่ยเชียร์กันสุดฤทธสุดเด็ดเลยบอกว่า
อยากจะให้สนยุคเนี่ยก็หล่อหน้าหยกอยู่เหมือนกันนะมาเจอกับคุณอ้ำพัชราภาซะหน่อย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเจอกับหนุ่มสนค่ะก็เลยขอเข้าไปอัปเดตหน่อย
เจ้าตัวบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสร่วมงานกับสาวอ้ำจะเป็นอะไรที่ดีใจมากแล้วก็ยินดีมากนะฮะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลยังไม่มีการติดต่อมาจากทางวิกหมอชิดเลย
ซึ่งตัวเองจะข้ามไปร่วมงานได้จริงก็คงต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งตกลงกันก่อนค่ะ
ก็สมมุติว่าถ้าได้เล่นนะครับก็ดีนะครับเพราะพี่อ้ำเขาเป็นนักแสดงที่เขาเก่งมากอยู่แล้ว
เราก็เหมือนได้ไปศึกษาจากเขานะฮะ คือผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ ทางผู้ใหญ่คุยกันมากกว่านะครับ
เพราะตัวเองผมก็ยังมีสัญญาอยู่นะฮะแล้วเราคือถามว่าอยากไหมถ้าเป็นโอกาสที่ดีผมอยากอยู่แล้วครับผม
คือสัญญาผมจริงๆมันก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วครับอย่างผมไปเล่นช่องอื่นได้แต่ว่ามันต้องคุยกันก่อนคือจริงๆแล้วนะครับละครทุกเรื่องติดต่อผมทางผู้จัดการได้นะครับผมมี management ดูแลตัวเองแต่ว่าผมก็ยังมีสัญญากับพี่แซคอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคือมีอะไรก็ก็โคกันคุยกันนะครับ